สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมบางคนบางกลุ่มอาจจะไม่ค่อยชอบข่าวการเมือง
เรื่องการเมือง เพราะเห็นว่าเรื่องการเมืองเป็นเรื่องไกลตัวไม่เกี่ยวกับเรา
แต่ว่า ท่านต้องคิดใหม่แล้วครับ เรื่องการเมืองเนี่ยมันเกี่ยวยง
มันมีผลต่อวิถีชีวิตเราแล้ว เราจะได้รัฐบาลแบบไหน
เราจะได้ใครมาบริหารประเทศเราจะได้ใครมาดูเรื่องปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง
อันนี้เกี่ยวตรงๆ เกี่ยวตรงๆฉะนั้นเรื่องของการเมืองต้องติดตาม
เรื่องของการเลือกตั้ง ที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ทราบกันแล้วนะครับว่าคราวนี้ เรามีบัตรสองใบ
บัตรใบหนึ่งเลือกพรรคที่ท่านชอบเขาจะเอาไปคำนวณสสบัญชีรายชื่อ
บัตรอีกใบหนึ่งบัตรใบแรกก็คือบัตรเลือกสสเขต
รักใครชอบใครแต่ว่า ความวิปริตก็คือว่า
กฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ย
ปรากฏว่า บัตรสอสอเขตกับเบอร์พัก
มันคนละเบอร์ครับ จำได้ไหมครับคราวก่อนโน้นเนี่ย ที่มีบัตรสองใบ
วันเลือกวันที่เขาเปิดโอกาสให้สมัคร
บัญชีรายชื่อ ตัวแทนหัวหน้าพรรคหรือตัวแทนของพรรคแต่ละคนตื่นเช้าก็ไปก็ไปจับเบอร์
พักไหนได้เบอร์ไหน ถัดมาวันเลือกตั้งวันสมัครสอสอเขต
สอสอเขตไปสมัครไม่ต้องจับเบอร์
เพราะว่าใช้เบอร์เดียวกับเบอร์พักคนก็จำง่ายเบอร์พักกับเบอร์ผู้สมัครในเขตเราเบอร์เดียวกัน
ถ้าจะเลือกทั้งคนทั้งพักก็ก็เลือกเอา
แต่มาคราวนี้ มาคราวนี้เนี่ยมีคนบอกว่าเขาบังคับให้เอาหัวเดินต่างตีนคือ
บัตรสสเขตอีกใบหนึ่ง บัตรบัญชีรายชื่ออีกใบหนึ่งมันก็เกิดความสับสน
คนเข้าไปในคูหาแล้ว ท่องได้แต่ว่าเบอร์สสเขตจะเลือกเบอร์นี้
เอาแล้วเวลาจะเลือกพักเอ้าจำไม่ได้ว่าพักอะไรนี่มันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องนี้จะต้องขอคุยกับอดีตกรรมาธิการคนหนึ่ง ที่ไปอยู่ ในการออก ออกกฎหมายลูกฉบับนี้
เออว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น

ทำไมถึงออกมาเป็นอย่างนี้อาจารย์ก็อยู่ในกรรมธิการกับเขา

คู่ขนานนะนะ บัตรใครบัตรมันนะนะ เขาไม่แก้ให้ครบทุกมาตรา
พี่สุภาพนะครับ คือผมก็เตือนไปแล้วบอกว่าถ้ามันจะแก้เป็นระบบ
บัตรสองใบนะครับแล้วก็นับกันแยกกันนับอยู่แบบนี้นะ
มันต้องแก้ทั้งหมดหกมาตรานะแต่ว่าสภาเนี่ยไปแก้แค่สามมาตรานะครับ
ก็ยังค้างอยู่หลายมาตราซึ่งเป็นปัญหา และมาตราที่เป็นปัญหาเนี่ย
คือมาตราเก้าสิบครับเพราะว่ามาตราเก้าสิบเนี่ยบอกไว้ว่า
นะฮะจะต้องไปสมัครเขตก่อนจึงจะสมัครบัญชีรายชื่อได้
มันเป็นการออกแบบสำหรับกรณีบัตรใบเดียวใช่ไหมครับ
ซึ่งอันนั้นมันไม่มีปัญหาคือคุณต้องสมัครเขตอยู่แล้ว
พื้นที่ใครพื้นที่มันนะครับแต่ตอนนี้พอแก้เป็นบัตรสองใบเนี่ย
ไม่แก้ในเรื่องนี้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นอีหลักอีเหลื่อนะฮะ
สุภาพคือพอไปสมัครเขตก่อนต่างคนก็ได้คนละเบอร์ละ
ต่างเขตก็ยังต่างเบอร์นะนะครับ กรุงเทพมหานคร สามสิบสาม เขตเนี่ยนะ
จะมีเบอร์ไม่ตรงกันหรอกพักเดียวกันเบอร์ไม่ตรงกันหรอก
ข้ามถนนข้ามคลองไปขับรถผ่านไปอีกนิดนึง
อ้าวกลายเป็นอีกเบอร์หนึ่งแล้วเป็นผู้สมัครอีกคนหนึ่งแล้วนะครับ
ก็จำยาก แล้วก็เบอร์ของพรรคเนี่ยค่อยไปรับสมัครวันที่สอง
อันนั้นค่อยได้เบอร์เบอร์พักก็จะเป็นคนละเบอร์กับเบอร์ผู้สมัครเขตอีก
นี่คือเป็นปัญหาครับว่าไม่ได้แก้ในครบถ้วน
แล้วก็ในฝั่งกรรมธิการเองก็พยายามจะหาทางออก
เช่นอ้าวคุณสมัครเขตก่อน

เก็บไว้เก็บไว้ก่อนนะตะไว้ก่อนนะนะฮะ

เนี่ยพอได้เบอร์ปั๊บก็เอาไปสวมได้ไหม
ผมพูดเรียกว่าเถียงคอเป็นเอ็นแล้วนะ
แต่สภาเขาก็ไม่ยอมทั้งทั้งสสทั้งสวเขาก็จะเอาตามแบบเดิมอะ

ไม่รู้นะเจตนาลึกคืออะไรนะไม่รู้นะ
เรื่องง่ายทำให้เป็นเรื่องยาก เจตนาลึกๆคนมาบอกผมว่า ครับ
เดี๋ยวถ้าเบอร์พักกับเบอร์ผู้สมัครเขตเบอร์เดียวกันเนี่ย
เวลาพักใหญ่ๆไปขึ้นป้าย ขึ้น ป้ายทั่วบ้านทั่วเมือง เออจำ ง่ายไป
พักเล็กไม่มีโอกาสไปขึ้นป้ายพักเล็กก็เสียเปรียบ

กลัว อย่างนั้น ก็ไปมองเขาก็ต้องการอาจจะเรียกว่ากลัวพรรคใหญ่จะได้คะแนนง่ายๆมากเกินไปมั้ง ก็เลยทำให้จำยาก ตอนนี้จำยากเนี่ยมันกระทบทุกฝ่ายอะ อืม
พรรคเล็กก็กระทบนะ พรรคใหญ่ก็กระทบนะ กระทบกันหมด ประชาชนก็กระทบจดจำยากอีก กกตก็ยุ่งนะ เพราะว่าคุณก็ต้อง
พิมพ์บัตรนะซึ่งมันมีความแตกต่างกันอีกใช่ไหมครับ ระหว่างเขตกับบัญชีรายชื่อใช่ไหมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหา ครับ อืมอืมอ้าวทีนี้อีกเรื่องหนึ่ง อาจารย์ ครับ
ช่วงนี้รัฐบาลรักษาการ ครับ
นายกรัฐมนตรี รองนายก รัฐมนตรีหลายคน
ก็ลงหาเสียงเลือกตั้ง ตรวจราชการ อ่าฮะตรวจราชการ
อาจารย์วิศนุพยายามอธิบายว่าเรื่องไหนทำได้เรื่องไหนทำไม่ได้
เรื่องนั้นทำได้เรื่องนี้ทำไม่ได้ ฟังแล้วมันมีรายละเอียดยุบยับไปหมด
อาจารย์คิดว่า สุดท้ายขึ้นมาการได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ย
มันยังพอยังพอเอาเปรียบกันได้ไหม
คือคนเป็นรัฐบาลเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบมากกว่า
เพราะเขายังคุมอำนาจรัฐใช่ไหมยังสั่งการราชการต่างได้
แล้วก็หาเหตุการไปตรวจราชการเพื่อแฝงการหาเสียงได้นะครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยอาจารย์วิศนุไปเปิดช่อง บอกว่านั่งเครื่องบินไปได้ตรวจราชการ
ตกเย็นเนี่ยก็หาเสียงเหม็นผิดอะไรเลย
ผมกำลังจะบอกว่าไม่ได้นะครับ

เพราะว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนครับว่า
วงเล็บที่สี่นะข้อที่สี่นะ
จะต้องไม่ใช้ทรัพยากรของรัฐ

เพื่อกระทำการใดอันมีอันอาจมีผลต่อการเลือก
ตั้งเขาเขียนห้ามไว้ชัดเจนแล้ว
ว่าเฮ้ยคุณเป็นรัฐบาลรักษาการ

ใช้คนของรัฐไม่ได้นะนะครับ
ก็ลองตีความหมายบรรทัศน์นี้ดูสิครับ

สมมุติเราไปหาเสียงตอนเย็นเนี่ยใช่ไหม

กระทำการใดอันมีผลต่อการเลือกตั้งไหม
ก็คุณหาเสียงตอนเย็นมันก็มีผลต่อการเลือกตั้ง
ดังนั้นประโยคที่ท่านไปส่งเสริมนะ

ตรวจราชการตกเย็นก็หาเสียงด้วย

เขาก็ต้องยกทีมไปนั่งเครื่องบิน

มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอีกนับแสนบาท

แต่ท่านเองเนี่ยท่านเรียกว่ายกทั้งทีมกลางวันเนี่ยนั่งเครื่องบินไปเครื่องบินหลวง
และตอนนี้ท่านแต่งตั้งกรรมการไม่ใช่กรรมการพวกข้าราชการการเมืองทั้งหลายเนี่ย
แต่งตั้งใครอะพี่สุภาพ แต่งตั้งคนในพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งสิ้นอะ
มาเป็นตำแหน่งข้าราชการการเมือง ใครอยู่พรรคนี้ได้เป็นข้าราชการการเมืองหมด
บินฟรีหมดยังไงนะครับอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องหรอกครับ
ผมเข้าใจว่าถ้าท่านทำจริงเนี่ย มีคนร้องแน่นอน อ่าถ้าหากว่า เนี่ย ไม่มีคนร้องผมร้องเรื่อง เรื่อง
เออเอาเรื่องกำหนดวาระงานเนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ย ไองานบางงานเนี่ย
ไปเปิดแพขนานยนต์ไปเปิดป้ายถนนเนี่ย เขาเชิญผู้ ว่าผู้ว่ายังส่งรองผู้ว่าไปเลย นายกอบต
บางทีก็ให้นายอำเภอไปเปิดนี่นายกรองนายกต้องไปเปิดเองเนี่ย
ถามว่า ไอ้วาระงานพวกนี้เนี่ยกกตควรจะจับตามองไหมว่าเฮ้ยวาระงานแบบนี้เนี่ย มัน
นายกอย่าไปเปิดเลยมันมัน มันไม่เหมาะสมเอาเปรียบเขา
คือจริงแล้วนะดูในรายละเอียดของการไปตรวจราชการหลายต่อหลายเรื่องหลายต่อหลายที่เนี่ย
ดูแล้วมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมนะอย่างไปยุธยานะพี่สุภาพนะ
ไปตรวจความเสื่อมโทรมของเจดีและโบราณสถาน
ที่อายุทยา เออนะฮะ หรือไปแม่กรองเนี่ย
ตรวจดูสภาพชีวิตชุมชนรากหญ้าที่สถานีรถไฟแม่กลอง นะครับ
คือมันไปกันใหญ่ นครศรี หาเหตุหาเหตุ
นครราชศรีมาไปตรวจความคืบหน้าในการก่อสร้างอาคาร
จอดรถของโรงพยาบาล เออมันมันใครอะมันไม่ใช่นายกรัฐมนตรีอะ
มันเป็นอะไรอะเอ่อผู้อำนวยการกองคลังอะที่จะไปตรวจตรวจ ครับ ครับ นะครับผม
ผมก็เลยคิดว่าทำนองแบบนี้เนี่ยกกตเองควรจะต้องใส่ใจ
และควรต้องตักเตือนนะครับ หรือส่งสัญญาณ บางอย่าง อืมอืม
ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยก็จะเกิดการกล่าวอ้างการไปตรวจราชการ
โดยแฝงการหาเสียงตลอดเวลาครับและมันเป็นการเอาเปรียบ
และเป็นการทำผิดรัฐธรรมนุนด้วยนะครับ
อะอันนี้ก็ให้อาจารย์ส่งสัญญาณอย่างน้อยก็เป็นการเตือนว่า
ถ้าเอาเปรียบกันมากไปเนี่ยคนเขาไม่ชอบ มีบางคนบอกว่า
คุณชัชชาติใส่เสื้อทำงานทำงานทำงาน แล้วเขาแขวะมาว่า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคนบางคนควรจะใส่เสื้อเอาเปรียบเอาเปรียบเอาเปรียบ
อันนี้ก็ ว่ากันไป นี่คือ คือนี่คือขีดเส้นใต้ เที่ยงวันนี้ครับ เดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวผมทำให้